จังหวัดลำพูนในพื้นที่ภาคเหนือของไทยนั้นแต่เดิมเคยประสบปัญหาเรื่องของภัยแล้งอย่างหนักนะคะ
แต่ด้วยสายพระเนธอันยาวไกลของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมองเห็นความลำบากของประชาชน จึงทรงบากบั่นไปช่วยขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรจนเกิดความเจริญได้ในพื้นที่
ไปติดตามจากรายงานค่ะ พระบาทสมเด็จพระ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิดถึงสามครั้ง และทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินจะ
มีแนวทางเพื่อช่วยชาวบ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเสมอ
สักถามว่า ทำไม ตำบลนครเจดีย์เนี่ย
ชื่อนครเจดีย์ทำไมแห้งแล้ง
ชื่อนครเจดีย์แห้งแล้ง จะมาช่วย จะมาช่วยให้มันมีน้ำครับ
รู้เลยว่าแผนที่ตรงตรงนี้คงจะสร้างตรงนี้
ที่ไหน ดูแผนที่ที่ไหน เก็บน้ำได้เยอะ

แต่ไม่ไม่ไม่ได้รบกวนชาวบ้าน
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งรับสั่งให้สร้างอ่างเก็บน้ำแม่อาวน้อย
ในพื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ไร่
ครอบคลุมอำเภอป่าซางอำเภอบ้านโฮ่ง
และกิ่งอำเภอเวียงหนองล่องเป็นกุญแจแรก
ที่ช่วยพลิกฟื้นรุ่มแม่น้ำอาวให้มีสภาพอุดมสมบูรณ์
และยังส่งติดตามงานอย่างต่อเนื่อง
จนเกิดโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาว

ช่วยชาวบ้านกว่า ห้าพัน หลังคาเรือน
ได้มีน้ำกินน้ำใช้มาจนถึงทุกวันนี้
ตอนนั้นตำบลนครเจดีย์มันแห้งแล้งแห้งแล้งน่าดูด้วย
โอ้พอดีช่างอ่างมานี่ก็ ดี
ชาวบ้านรับประโยชน์กันเยอะเลย
ตั้งแต่ปลูกพริกปลูกถั่วปลูก ต้นไม้
ปลูกมะม่วงปลูกอะไรได้หมดเลยครับ
ดีขึ้นมา ชาวบ้านมีรายได้

พื้นที่บ้านน้ำย้อยสามารถทำการเกษตรได้
โดยอาศัยน้ำจากอ่างแม่อาวน้อยสูบเข้าไร่สวน
ซึ่งส่วนใหญ่นิยมปลูกพืชแบบผสมผสาน
พืชสวนพืชไร่และผลไม้

สร้างรายได้ให้ชาวบ้านกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง

สี่ไร่ผมก็ ตอนนั้นปลูกลำไย

มีลำไยแล้วก็เดี๋ยวผม

ผมก็เอาฝรั่งปลูก

แล้วก็เอาไปขายตามตลาดนัด
เศรษฐกิจพอเพียงครับก็ชาวบ้าน
ดีใจกันทุกตำบลนะครับ
เพราะว่าได้ได้ใช้น้ำได้มี อุดมสมบูรณ์
มีต้นไม้ต้นอะไรขึ้นเขียวชอุ่มครับ

ทุกอย่างเมื่อก่อนแห้งแรง

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ส่งมุ่งมั่นแก้ปัญหาให้ราศดร
นำมาซึ่งความทราบซึ้งใจของชาวลุ่มน้ำแม่อาว

ไม่มีชนชาติใดในโลกที่โชคดีเท่าคนไทยอีกแล้ว